มาดูชะตากรรมชีวิตลุงพลหน่อยนะคะเรื่องของคดีความเนี่ย
ต้องยอมรับเลยว่าตำรวจกับทนายตั้มเนี่ยซึ่งเป็นทนายที่จะว่าความ
ให้กับลุงพลเนี่ยเขาชิงไหวชิงคลิปกันนะแต่เดี๋ยวส่วนนั้นเราจัดให้ค่ะ
คือลุงพลตอนที่หมดเวลาเยี่ยมสักประมาณ สี่ถึงห้า โมง

คราวนี้ปรบมือเป็นการส่งสัญญาณ
ยังอยู่นะลุง ยังเป็นเพื่อนลุงอยู่ตรงนี้ ยังอยู่นะลุง
ยังให้กำลังใจนะ แม้จะไปอยู่หน้ากรงก็ไม่ได้
ไม่ได้คราวนี้ค่ะลุงพล
เอาใหญ่เลยร้องเสียงดังขึ้น

แกจัดไปสองเพลงเบาค่ะ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคน
โอ้ชีวิต
ไรหนักหนา ทั้งที่รักและ
คอยเมตตา หวังไว้เหล่าหา
โอเค
ขอเจ้าได้บอก รักษาใจ
ใจพอ แค่สิ่งเดียว
ที่อายขอพี่นางเอ๋

แตนไปเยี่ยมแล้วบอกว่าลุงไม่เครียด
เออไม่เครียดจริงเพราะลุงร้องเพลง
เออแต่ชาวเน็ตบางส่วนบอกเดาอารมณ์ไม่ถูกเลยนะ

อันนี้ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ
คือตะโกนร้องเพลงแบบนี้ได้เหรอในโรงพัก
หลายคนก็ตั้งคำถามทำไมตำรวจไม่ไปห้ามนะฮะ

แล้วคือที่โรงพักมีลุงพลเป็นผู้ต้องหารายเดียวนะคะ

นั่นสินี่เขายังล้อมไอ้เชือกพลาสติกอยู่ไหมเนี่ย

น่าจะเปิดแล้วค่ะแต่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมคะ

จัดไปสองเพลงแล้วสองเพลงเนี่ยร้องจนจบเพลงนะคะ
เพลงแรกชื่อเพลงความจริงในใจ
เนื้อใจความของเพลงเนี่ย
ลุงพลแกแต่งเองแล้วก็ร้องเองลงไว้ในยูทูปนะฮะ
ลุงพลแกเคยบอกว่าเพลงนี้เนื้อหาตรงกับชีวิตแก
ธรรมนองที่ว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นคนว่าผิดเป็นคนที่ผิด
ทั้งที่คอยรักคอยเมตตาแต่ก็ยังถูกย่ำหยี่เพลงความจริงในใจนะฮะ
ส่วนเพลงที่สองคือสิ่งเดียวที่อ้ายขอค่ะ
เป็นเพลงที่ลุงพลเนี่ยแกไปอัดเสียง
แล้วก็มีการฟิเจอร์ริ่งกับศิลปินแล้วก็มีการลงไว้ในยูทูป
คนก็ยังไปดูทยอยดูอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากตะโกนถามบรรดาเหล่ายูทูปเบอร์สักประมาณสิบช่องว่า
ที่ปักหลักรอกันอยู่ด้านล่างแบบนี้เห็นไหม

บอกว่าพรุ่งนี้จะไปขอสารยื่นประกันตัว
ให้ไปเอารถของลุงพลที่ป้าแตนได้เลยนะฮะ
ตอนแรกคนดูสิบคนเองนะเพราะบรรยากาศเงียบ
ทำเพลงตอนแรกไม่มีอะไร เพราะตะโกนร้องเพลงเท่านั้นแหละค่ะคนมาดูหลักสิบขึ้นเป็นหลักร้อยและหลักพันนะคะ ไม่มีอะไรน่าดู
คุณผู้ชมทีนี้ ถามว่าทำไมขึ้นไปไม่ได้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าตำรวจไม่อนุญาตให้ขึ้นไป
แต่ว่าหลังจากนั้นตำรวจก็ไปห้ามนะ ห้ามค่ะห้ามไม่ให้ร้องและสุดท้ายเสียงเพลงก็เงียบไปนะคะ ห้ามไหมห้ามไหม
อืม จำได้ไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่ลุงพลเครียดจัดๆอะ แกไปนอนตากแดด เอออากาศ ค่ะ
หลายคนก็ เลยบอกว่า เนี่ยน่าจะมาจากอาการเครียดมากกว่าอาการอารมณ์ดีที่ ร้องตะโกนออกมาลั่นลั่นห้องขัง ขนาดนี้อ๋อใช่ใช่ ค่ะ อยาก
ระบายความเครียดใช่ไหมคะ เชื่อเมียเขาเมียเขาบอกไม่เครียดคุณจะบอกเขาเครียดได้ยังไง
เมื่อวานนี้เมียซื้อกะเพราทะเลไปให้ นี่ไงนี่กำลังจะเล่าให้ฟัง
ป้าแตนเมียลุงพลนะฮะไปเยี่ยมแต่เช้าเลยเมื่อวานนี้ลุงพลชอบกินกะเพรา ผัดผัดกะเพราทะเลนะ
ก็เป็นทำเป็นข้าวกล่องไปเอาไปเยี่ยมแล้วเธอก็ยังเชื่อในความบริสุทธิ์ของสามีนะ
และยืนยันจะสู้คดีเต็มที่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นี่คือป้าแตนฮะ
ป้าแตนไปที่สพกกตูมครับพร้อมกับแฟนคลับเธอเอาข้าวผัดกระเพราทะเลไข่ดาวของโปรดลุงพลไปให้
เอายาสีฟันแปลงสีฟันไปด้วยหลังจากนั้นเนี่ยป้าแตนก็ขึ้นไปบนชั้นสองของโรงพัก
เพื่อขอเข้าเยี่ยมลุงพลเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจตราตามขั้นตอน
ป้าแตนเล่าบอกว่าหลังจากเธอเยี่ยมลุงพลนะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
รวมถึงมีผู้ใหญ่ใจดีและแฟนคลับที่ให้ความช่วยเหลือด้วยเรื่องของเงินประกัน
เงินที่จะเอาไปใช้ประกันตัวนะฮะที่มอบให้ส่วนใหญ่เป็นโฉนดที่ดินโดยเตรียมจะยื่นขอประกันตัวลุงพลในวันนี้ครับ
ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีนะฮะทนายความจัดการให้ทั้งหมด
ซึ่งยืนยันในความบริสุทธิ์ของสามีมาตั้งแต่ต้นและขณะนี้นะครับ
ยังมั่นใจว่าสามีไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ส่วนเรื่องหลักทรัพย์เนี่ยเตรียมไว้แล้วพร้อมจะยื่นขอประกันตัวยืนยันสู้คดีเต็มที่
นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าลูกเนี่ยคือลูกของเนี่ยฮะลุงพลกับป้าแตนนะฮะ
บอกว่ามาถามเรื่องที่พ่อถูกจับแล้วก็ให้กำลังใจโดยเข้ามาตบไหล่แม่
บอกว่าแค่นี้ก็ทำให้เธอรู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้ว
ไม่มีไม่ไม่ไม่ทำความผิดอะไร เราก็แค่ตั้งหลักสู้ ขอบคุณทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่ มัน รู้สึก พูดพูดพูดยากมากแล้วก็แต่ว่ามัน ขอบคุณนะ
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงสำหรับทุกอย่างเลย

อ๋อน้ำมนต์ก็บอกว่าเอ่อ
เมื่อวานนี้กลับบ้านไป ก็บอกว่าแม่พ่อโดนจับเหรอ
หนูเห็นในในข่าวในยูทูปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะแม่บอก
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะผ่านไปได้ก็อมก็แค่อมแล้วไม่ทำอะไร
ก็แค่มาตบไหลมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก

นอกจากป้าแตนไปที่สพกกตูมแล้วนะครับยังมียายสมควร
ยายสมควรเป็นใครเป็นแม่ของป้าแตนนี่แหละนะฮะ
ไปให้กำลังใจป้าแตนด้วยหลังจากทราบข่าวว่าป้าแตนเนี่ยเป็นลม
กินข้าวไม่ได้ส่วนลุงพลเนี่ยยังไม่ได้คุยกัน
คือครอบครัวก็ยังให้กำลังใจกันและกันเหมือนเดิมนะครับ
ให้กับทุกฝ่ายนะฮะรวมถึงแม่ของน้องชมพู่ด้วย
แม้ว่าจะเป็นฝ่ายสูญเสียเนี่ยนะฮะส่วนนายนารินหลาโพหรือว่านาแตนะครับ
บอกว่าพาแม่เนี่ยก็คือยายสมควรไปที่โรงพัก
เพราะว่าแม่ต้องการจะไปให้กำลังใจป้าแตน
ส่วนลุงพลเนี่ยยายสมควรไม่ได้แสดงความเห็นอะไร
แล้วก็ไม่ได้คุยกันเพียงแค่เป็นห่วงแล้วคิดถึงลูกสาวเท่านั้น
สำหรับส่วนของคดีความก็ว่ากันไป
แต่ความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังให้กำลังใจกันเหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายป้าแตนหรือว่าฝ่ายผู้สูญเสีย
อย่างแม่น้องชมพู่ก็ตาม

ไปเยี่ยมสามีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

บอกว่าลุงพลสบายดีไม่ได้เครียดอะไร

เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยป้าแตน
บอกเอาไว้แล้วว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะ
เพราะทนายขอไว้เดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อรูปคดี

ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยระบุว่า
นำเอกสารการแต่งตั้งทนายและเอกสารการยื่นขอประกันตัว
มาให้ลุงพลเซ็นเอาไว้ก่อนมันจะได้ไม่ยุ่งในวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็หมายถึงวันนี้นี่แหละซึ่งตำรวจเนี่ยจะนำตัวไปยื่นคำร้องฝากขัง
ต่อสารจังหวัดมุกดาหาร คือการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล
ทางทนายเขาเตรียมไว้สองรูปแบบหลักทรัพย์ก็เป็นที่ดินมูลค่า
กว่าหนึ่งล้านบาทแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเงินสด
แต่ยังไม่เปิดเผยจำนวนซึ่งอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของศาล
จะพิจารณาส่วนแนวทางการต่อสู้คดีนะครับ
ทนายสิทธาทนายตั้มบอกว่าเรื่องเส้นผมที่เก็บไปจากรถของลุงพลเนี่ย
และที่พบใกล้กับศพของน้องชมพู่เนี่ยที่ตำรวจอ้างบอกว่า
โอ้โหเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ทนายตั้มแบบบลัฟเลยโอ้ยแบบนี้รูปแบบเดิม
เขาใช้กันในเมื่อก่อนนู่นนะไม่สามารถระบุตัวตนได้อย่างชัดเจน
ยืนยันว่าไม่ใช่การดิสเครดิตการทำงานของชุดสืบสวน
หรือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่เพราะเห็นว่าคดีนี้
ทนายตั้มบอกว่ามันมีความผิดปกติมันบิดเบี้ยวในหลายส่วน
และย้ำว่าหากลุงพลผิดจริงก็ให้ดำเนินไปตามกระบวนการยุติธรรม
โดยจะไม่ปกป้องช่วยเหลือแน่นอนครับ
ที่มาบอกว่าผมที่เจอในรถนะครับเป็นของน้องชมพู่
ใช้หลักอะไรตรวจนะครับเพราะว่าในนั้นไม่มีไม่ได้มีรากผม
แล้วในรถมันอาจจะเป็นของใครได้บ้างที่ผมบอกว่า
ไปถามนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรที่จะมาเบิกความเนี่ย
ผมแค่ถามแค่คำถามเดียวคุณกล้ายืนยันเปล่าว่า

ถ้าลุงพลผิดผมไม่เอาชื่อเสียงผมไปยุ่งกับเรื่องนี้แน่นอนนะครับ
ผมตั้งแต่ทุกคดีที่ทำเนี่ยผมตรวจสอบก่อนนะครับแล้วเรื่องทีนี้ผมบอกทุกคนว่าผมไม่ได้เงิน
อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเห็นบางคนก็มาบอกว่าผมต้องได้เงินเยอะแน่
ตอนแรกผมกะเรียกเงินลุงพลอันนี้พูดตรงนะครับผมก็คิดว่ามาไกลขนาดนี้ผมต้องได้เป็นแสนแหละนะครับ
แต่พอผมได้มาเจอกับลุงพลได้มาคุยแล้วนะครับผมก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรนะครับ
ก็อะไรช่วยได้ผมช่วย คือทนายตั้มเนี่ยนะท้าฝั่งตำรวจเลยนะคะ
ผมเปิดข้อสอบให้เลย คุณไปหาคำตอบมาว่าลุงพลเนี่ย
ไปอยู่บนภูเหล็กไฟได้ยังไงแล้วใครที่เป็นคนเห็นว่าลุงพลเนี่ย
เอาน้องชมพู่เนี่ยไปบนภูเหล็กไฟเพราะเพียงไอ้ขนสามเส้นเนี่ย
ที่ระบุได้เพียงว่ามันเป็นดีเอนเอฝั่งญาติของแม่น้องชมพู่เนี่ย
ซึ่งไปตีความว่าเป็นคนใกล้ชิดลุงพลทนายตั้มบอกก็บอกมาตรงตรงเลยว่า
ขนสามเส้นเนี่ยดินเอคือป้าแตน ไม่ต้องมาใบ้แบบนี้นะคะ
แล้วมันไม่ใช่หลักฐานที่จะเพียงพอที่จะไปขอสารอนุมัติออกหมายจับด้วย
คือทนายตั้มเนี่ยตอนนี้มองไปถึงนู่นแล้วเหตุใดที่ทำให้น้องชมพู่ตายคุณบอกได้ไหม
นี่ข้อต่อสู้เขาเดี๋ยวตำรวจจะเตรียมคุมตัวลุงพลนะครับ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารวันนี้ตอนประมาณสิบโมงเช้าครับ
สำหรับทนายตั้มเองเนี่ยนอกจากจะลุยในการยื่นประกันตัวลุงพลแล้ว
อีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะทนายตั้มก็จะยื่นร้องสอบท่านผบตรสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขด้วย
ร้องวันไหนวันนี้วันที่อะไรวันนี้คือวันที่สี่ ครับ

คณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สองการปฏิบัติงานของผบตรเพราะอะไร
วันก่อนไงที่ทนายตั้มพาลุงพลไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่พบตรก็บอกว่าไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจในการรับตัวคนที่มีหมายจับ
ดังนั้นใส่กุญแจมือจับอีกต่างหากฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ท่านสสศิระเจนจาคะย่านแจ้งวัฒนะไม่มีใครไม่รู้จักเขา
สสศิระบอกรับลูกแล้ว ยื่นมาเมื่อไหร่พร้อมจะเตรียมเชิญท่านผบตรสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยมาสอบด้วย
และหากลุงพลจับพลัดจับผลูออกมาจากการคุมขังได้ได้รับการประกันตัว
เดี๋ยวก็จะเชิญลุงพลเชิญทนายตั้มมาสอบมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ขณะเดียวกันแม่น้องชมพู่คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาวันนี้วันนี้คือวันที่สี่
เดี๋ยวจะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวลุงพล โดยมีคุณอัดอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ท่านจะไปด้วยฮะคุณอาจจะไปด้วยจะนำคนเกี่ยวข้องไปยื่นค้านประกันด้วย
เอาใครไปบ้างเอาพระอาจารย์บุญมาเจ๊ส้มโอแม่ดอนพ่อแบมเจ๊หมี
ค้านการประกันตัวของลุงพลเพราะอะไร
ก่อนหน้านั้นลุงพลมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดร้อนแรง

แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างพระอาจารย์บุญมายังเคยโดนลุงพลขู่เลย
และถ้าหากออกมารอบนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาข่มขู่พยานอีกต่างหาก
ดังนั้นวันนี้คุณอาจจะนำคุณแม่น้องชมพู่รวมอีกห้าคน
ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวครับ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะวันนี้ว่าสารท่านจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ใช่ครับเอางี้ดีกว่าถามคุณผู้ชมดีกว่า
ถามจากการที่ได้ดูข่าวศึกษาข่าวคดีนั้นคดีนี้
คุณคิดว่าวันนี้ลุงพลจะได้รับการประกันตัวหรือไม่

เดี๋ยวลุ้นกันช่วงสายน่าจะรู้เรื่องนะคะ